ข่าวใหญ่เมื่อวานแล้วก็เป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐรวมทั้งหลายฉบับวันนี้
ค่ะนะฮะตู่นายกถึงปีหกแปด
สารรัฐธรรมนูลชี้ขาดนะครับเมื่อวานศาลก็ออกมานั่งอ่านคำวินิจฉัย
นะฮะวาระของพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
สรุปแล้วมีมติหกต่อสามก็คือให้นับตั้งแต่เมษายนสองพันห้ามร้อยหกสิบ
ต่อเนื่องไปถ้าหกสิบจะแปดปีเมื่อไหร่ฮะ
หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามก็คืออยู่ต่อไปถึงปีหกแปด อีกสามปี
นะเพราะให้นับตั้งแต่เมษายนปีหกศูนย์นะครับโอ้โห
เนี่ยฮะเป็นมติหกต่อสามก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะ
เมื่อวานนี้ครับตุลาการสารรัฐธรรมนูญนะฮะออกไปนั่งบันลังอ่านคำวินิจฉัย
ตามคำร้องของในชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราชดรครับที่ส่งคำร้องของสส.
พักร่วมฝ่ายค้านขอให้สารวินิจฉัยความเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าจะสิ้นสุดลงหรือไม่
หลังจากรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมารับตำแหน่งมาเนี่ยยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับทีนี้
คณะตุลาการสารรัฐธรรมนูลก็มีคำวินิจฉัยโดยมีมติเสียงข้างมากหกต่อสาม
เห็นว่าการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยยังไม่ครบแปดปี
ตามที่รัฐธรรมนุนมาตราหนึ่งห้าแปดวักสี่เนื่องจากว่าเห็นว่าเริ่มนับวาระนายก
เข้ารับตำแหน่งตามที่รัฐธรรมนูลปี หกสิบ ประกาศบังคับใช้ ถ้านับตามนี้
ก็ต้องเอาวันที่หกเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ นะครับดังนั้นเนี่ย
ระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์ในการทำหน้าที่นะฮะ
ในการเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะซึ่งปฏิบัติหน้าที่ถึงวันที่ยี่สิบสี่
สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยถือว่ายังไม่ครบกำหนดแปดปี อืม
และยังสามารถอยู่ในตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีต่อไปได้ฉะนั้นถ้านับแปดปีจริง
อันนี้สารท่านว่านะฮะต่อเนื่องจากวันที่หกเมษายนสองพันห้ามร้อยหกสิบ
ทำให้พลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกต่อไปอีกเกือบสามปีคือ
จะไปสิ้นสุดวันที่ห้าเมษายนปีสองพันห้ามร้อยหกสิบแปด
ไปฟังเสียงคำวินิจฉัยบางช่วงบางตอนครับ ผู้ถูกร้องจึงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ยังไม่ครบกำหนดเวลาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้อง จึงไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสอง ประกอบ
ตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น ศาลรัฐธรรมนูญโดยมติเสียงข้างมาก
จึงวินิจฉัยว่า ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้อง
ไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
นี่แหละครับสารท่านก็นั่งบันลังแล้วก็อ่านคำวินิจฉัยแบบนี้
ทั้งนี้นะฮะมติหกต่อสามเสียงของสารรัฐธรรมนุนนั้นเนี่ย
หกเสียงที่ลงมติให้พลเอกประยุทธ์ได้ทำหน้าที่ต่อไปก็คือ
มีทางด้านของนายวรวิทย์กังสสิเทียมนายปัญญาอุชชาชน
นายอุดมสิทธิวิรัชธรรมนายจิระนิติหวานนท์
นายบรรจงศักดิ์วงปราศแล้วก็นายวิรุณแสงเทียนครับ
ส่วนเสียงข้างน้อยสามเสียงที่ให้พลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่งนะครับ
คือนายนครินเมฆไตรรัฐนายทวีเกียรติมีนักกณิต
แล้วก็นายนพดลเทพพิทักษ์นะครับอันนี้ก็เป็นอ่า
ตุลาการที่ได้นั่งอ่านคำวินิจฉัยแล้วก็ได้ลงมติหกต่อสามเมื่อวานนี้นะครับ
อืมก็มีการเปลี่ยนแปลงไปจากวันที่เราจำได้ไหมว่า
หลังจากตอนนั้นที่ทางด้านของคณะเนี่ยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกมานั่งบัลลังก์
แล้วพูดถึงว่านายกจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
ตอนนั้นเนี่ยคะแนนเสียงมันจะเป็นห้าต่อสี่ วันนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือกลายเป็นหกต่อสาม อืม